เรื่องราวที่จะมาบอกต่อกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อท่านที่มีกำลังจะช่วยเหลือกัน
สำหรับเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งอยู่ที่พระนครศรียุธยา

เพราะว่าอายุสามขวบแต่ว่าก็ป่วยเป็นโรคตับแข็งแล้วนะฮะ
คือตับแข็งเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กก็เป็นได้นะครับ
อาการสุดหนักจนท้องบวมโตกว่าสามสิบเซนติเมตร
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวี
ก็ไปเจอเรื่องราวที่น่าเศร้าที่น่ารันทศของน้องมา
เดี๋ยวดูสิที่ท้องของน้องเห็นไหมฮะ
ที่คุณยายอุ้มอยู่เนี่ยคือท้องบวมมากอะนะฮะ
ที่อุ้มน้องอยู่เนี่ยคือคุณยายนะครับนางสุชาดาโพธิสิทธิ์นะครับ
ส่วนน้องชื่อว่าเด็กชายสุภกรกรีสวัสดิ์อายุสามขวบหรือว่าน้องมิก
คุณยายบอกว่าหลานป่วยเป็นโรคตับแข็งตั้งแต่อายุเก้าเดือนนะครับ
แล้วอาการเริ่มสุดหนักท้องบวมใหญ่กว่าสามสิบเซนติเมตร
ตาเหลืองตัวดำคล้ำคือแม้ว่าจะท้องบวมสามสิบกว่าเซนติเมตร
แต่ว่าร่างกายส่วนอื่นเนี่ยผอมหมดนะครับ ญาติญาติก็ต้องการให้เด็กไปเปลี่ยนตับ
แต่ก็ยังเกรงกันอยู่ว่าถ้าไปเปลี่ยนตับอาการจะสุดหนักจะแย่กว่านี้ไหม
ยายบอกว่าทุกวันน้องมิ๊กจะร้องงอแงทรมานเกือบตลอดเวลานะครับ
เนื่องจากอาการปวดบริเวณท้องที่บวมโตก็พยายามติดต่อไปตามสถานที่ต่าง
เพื่อให้รักษาหลานตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลรามานะครับ
ที่ได้รับน้องเอาไว้เป็นคนไข้แต่ก็ต้องรอคิวการเปลี่ยนตับใหม่
ก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะฮะตอนนี้ก็ทำได้แค่รอ
แต่ก็บอกได้เพียงแค่ว่าไม่อยากเห็นหลานต้องทรมานแบบนี้อีกแล้ว
เมื่อสองเดือนก่อนยังเดินได้อยู่เลยค่ะเดินได้
ก็ยืนได้ปกติแต่มาณปัจจุบันยืนไม่ได้แล้วค่ะ
กลัวที่จะเสียเขาไปอะค่ะ ไม่อยากเสียเขาไป

กลัวที่จะต้องเสียเขาไปค่ะกลัวกลัวมากตอนนี้
คือมีหน่วยงานไหนก็ได้ที่มาทำทำให้น้องได้เปลี่ยนตับค่ะ

ก็เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยน้องมิ๊กยังเดินได้อยู่เลยนะครับ
แต่ว่าอาการก็สุดหนักขึ้นนะครับน้ำหนักของท้องก็หนักขึ้น
ใหญ่ขึ้นจนเดินไม่ไหวก็ต้องนอนหรือว่าให้อุ้มเพียงอย่างเดียวนะครับ
ท่านที่ต้องการจะช่วยเหลือนะครับในการบริจาคเงิน
หรือว่าติดต่อเกี่ยวกับเรื่องบริจาคตับนะฮะเพราะว่าน้องรอตับใหม่อยู่
ท่านก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณยายของน้องมิกนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สาม ห้า หนึ่ง แปด เก้า นะฮะ ศูนย์ เก้า สี่
แต่ว่าน้องลำบากขนาดไหนแล้วทำไมถึงเป็นตับแข็งได้ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ลำบากลำบลอะไรยังไงในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านติดตามเพิ่มเติมได้นะครับ
รายละเอียดติดตามได้ที่รายการรถปลดทุกข์เวลา สิบห้านาฬิกาทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องมิกด้วยนะคะ